คุณผู้ชมงานลอยกระทงเมื่อคืนหลายพื้นที่ก็จัดงาน
แต่ละครอบครัวก็พาลูกหลานพาคนในครอบครัวไปลอยกระทง
ครอบครัวนี้ค่ะเขาก็พาลูกชายสี่ขวบไปด้วย
คืองานลอยกระทงมันก็จะนอกจากลอยกระทง
แล้วก็จะมีประกวดนางนบประกวดหนูนบหนูน้อยนพมาศ
ทีนี้ค่ะตอนที่กำลังดูประกวดอยู่
เฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไง
พลุตกใส่หัวลูกชาย
แล้วลูกสี่ขวบไม่รู้อีโน่อีเหน่ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ

สำลีที่มันเปื้อนเลือดอยู่กับพื้นตรงนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้ประถมพยาบาล
นี่เกิดขึ้นที่ตรงท่าน้ำ
วัดบรมวงศ์อิสระวราราม วรวิหาร
นะคะเมื่อก่อนเขาเรียกวัดนี้ว่าวัดทะเลย่า
แล้วหน้าเวทีประกวดหนูน้อยนพมาศเลยอะ

น้องเด็กชายวัยสี่ขวบ

มันเป็นพลุที่มันจุดขึ้นมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครจุด
แต่ที่เราไม่เห็นตัวเด็กที่อยู่หน้างานส่งโรงพยาบาลแล้ว
นักข่าวตามมาถึงที่โรงพยาบาลนี่ค่ะ

คุณแม่โสรสาศรีดีอายุ สี่สิบ ปี
คุณแม่เล่าให้ฟังนะบอกว่าลูกฉันเนี่ย
ดูสิเป็นแผลอยู่ตรงกลางหัวแบบนี้
นี่แปะผ้าก๊อสแล้วเพราะว่าทำแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่เล่าให้ฟังพาลูกชายมาเที่ยวงานลอยกระทง
แล้วก็พาลูกชายไปดูประกวดหนูน้อยนพมาศหน้าเวที
จังหวะนั้นตอนนั้นเนี่ยมีคนจุดพลุเล่น
เป็นพลุสีแบบกระบอกนึกออกใช่ไหม

ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนจุมา

พลุมันก็ไปแตกบนท้องฟ้าหน้าเวที
ดูแต่ประกวดหนูน้อยนพมาศอยู่อะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นแม่ได้ยินเสียงเป็นเสียงปุ๊

กระบอกไหมที่แบบมันพุ่งออกมาแล้วก็ตีใช่จ้ะ เหมือนน่าจะเป็นพวกคนอื่นหรือวัยรุ่นไม่รู้ มันไม่จุดในงานเลยไง
เหมือนแบบจุดพลุให้มันแตกขึ้นฟ้า ใช่พี่เห็นแล้วมันแตกตรงเวทีตรงเนี้ย พอสักพักหนึ่ง ปุ๊ที่หน้าเราก็ แต่กระเด็นเข้ามาตรงเวทีใช่ไหม คือเรานั่งอยู่
เสียงอะไรแล้วก็หันไปมองนี่อยู่ที่หัวลูก แม่กลัวไหมความ

แต่พอเห็นตัวน้อยเนี่ยโดนแบบนี้แม่ก็สงสารนะคะ
อยากให้คนที่จุดพลุออกมาแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย

แล้วเมื่อวานนี้หลายคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย
จะหมาจะแมวเนี่ยเขาก็เป็นห่วงกันว่าเดี๋ยวมันโป้งปั้งแล้วมัน
คุณผู้ชมยัง บอกเลยบอกว่าคือหมาก็เคยช็อกจากการที่ ได้ยินเสียงพลุเสียงอะไรแบบนี้มาแล้วอะค่ะเออเออครับครับ